ความเคลื่อนไหวของทีมวอเล็กบอลสาวไทยในการแข่งขันรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี

ตบสาวไทยเข้ารอบสองในรายการนี้นะครับ
หลังจากมีผลงานชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีสามแต้มเป็นที่สองของสายบีเข้าไป
ก็โค้ชชำนาญดอกไม้ยังไม่พอใจฟอร์มโดยรวมครับ

เพราะว่าในช่วงซ้อมลูกทีมทำได้ดีมาก
ตอนนี้พยายามจะพูดคุยให้ผ่อนคลายมากขึ้น
ช่วยสร้างความมั่นใจซึ่งเวลาแข่งขันไม่เคยต่อว่า

หรือว่ายังคาใจกับจังหวะที่ผ่านมา
ส่วนทางนัทธิชาใจแสนครับ
เซตมองว่ารอบต่อไปต้องทำให้เต็มที่และไม่ประมาท
ซึ่งนัดแรกที่แพ้เกาหลีเหนือเป็นเพราะว่าประมาท

ซึ่งทุกคนรู้ดีว่ายิ่งเข้ารอบลึกก็ยิ่งเจองานหนักขึ้นครับ เหลือเวลาอีกสัก สองสาม นัดที่เราจะเจอนัดสำคัญเนี่ยผมก็ต้องให้เขามีโอกาสที่จะทดสอบในในการแข่งขันนะฮะเพราะว่า ไอ้ช่วงระยะเวลาฝึกซ้อมเนี่ยทุกคนทำได้ดีนะเข้าใจระบบ
วิธีการเล่น แต่พอมาอยู่ในสถานการณ์การแข่งขันเนี่ยอันนี้คือประสบการณ์ที่เขาต้องได้เพราะฉะนั้นบางบางครั้งเนี่ยในเซตที่สามเนี่ย ผมต้องยอมให้เขาเล่นเล่นเล่นจนเราคิดว่าเขาไม่ไหวเราถึงจะเอาออกมาพักก่อนเพื่อให้เขาเก็บนะฮะเราจะได้ ไปไปประชุมแล้วก็แนะนำกันอีกที
แล้วก็ไปฝึกซ้อมกันอีกทียังไงก็ต้องให้เขาเล่น
เพราะว่าเราทั้งสิบสองคนเนี่ย
ผมว่าถ้าเราช่วยกันได้ทั้งหมดเนี่ย
ในงานนี้ผมว่าเราเราก็สู้ได้หมดนะครับ

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ตั้งแต่เวลา สี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับ